ดูพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมโหดร้ายมาก
ของกลุ่มวัยรุ่นที่จังหวัดนครราชศรีมา

เขม่นกันมาตั้งแต่ช่วงที่ไปอยู่ที่ผับ
แล้วปรากฏว่าไล่ล่าจะทำร้ายกัน
กลุ่มหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามมา
อีกกลุ่มหนึ่งขับรถเก๋งมาค่ะ

มอเตอร์ไซค์เกิดไปชนเข้ากับรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทาง
แล้วมันล้มคนขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งหนีไปได้เมื่อสักครู่
ส่วนอีกสองคนที่ซ้อนเนี่ยนั่นแหละนอนอยู่ตรงนั้นแหละสักพักหนึ่ง
กลุ่มคั่วเหลียค่ะวิ่งตามมากระทืบ
คุณเชื่อไหมว่าสองคนได้รับบาดเจ็บ
แล้วหนึ่งในสองเป็นสาวธอมได้รับบาดเจ็บสาหัส

เป็นกล้องวงจรปิดปิดนะคะบันทึกภาพเหตุการณ์
ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นผู้เสียหายขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อนสาม
มีกลุ่มวัยรุ่นอีกฝ่ายขับรถเก๋งสีดำ

พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาซ้อนสามมา
พุ่งไปชนกับรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทาง
ก็เลยทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
อีกคนหนึ่งที่เป็นคนขี่ไปได้ทันนะหลบหนีไปได้ทัน
จากนั้นกลุ่มคู่อริก็วิ่งตามมาค่ะมารุมทำร้าย
คนที่เขาบาดเจ็บบาดเจ็บจากการที่รถไปชนรถกระบะอยู่แล้ว
แล้วคุณมีหนำซ้ำตามมากระทืบเขาอีกจิตใจคุณทำด้วยอะไร
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเอาเก้าอี้ฟาดค่ะฟาดเสร็จปุ๊บหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณช่วงตีสี่ของเมื่อวานนี้คือ สิบเก้า มิถุนายน
พิกัดจุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสิรินทรขออภัยค่ะ
สิรินครตำบลโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ตำรวจในท้องที่หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปพร้อมกับกู้ภัยตอนที่ไปถึงเนี่ยไปพบผู้บาดเจ็บสองราย
ก็เลยช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทราบชื่อคนเจ็บคนแรกคนนี้สาหัสเลยนะคะ
เป็นสาวธอมก็คือนางสาวทักษิกาวันไทยสงฆ์อายุ สิบแปด ปี
เธอคนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสมีอะไรบ้าง
กระเพาะปัสสาวะแตกศีรษะแตกลำไส้ใหญ่ฉีกขาด
เลือดออกในช่องท้องตอนนี้ยังคงพักรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
อาการตอนนี้โคม่าเธอยังคงไม่รู้สึกตัวนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกรายก็คือนายกิติพงศ์แสพลกลาง
ตอนนี้ได้รับบาดเจ็บก็คือขาซ้ายหัก
ยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกัน
นอกจากนี้เราไปพูดคุยสอบถาม
คุณป้าของนางสาวทักษิกาก็คือคุณนวลอนงวันไทยสงฆ์คุณป้า
บอกว่าหลานสาวเป็นธอมนะมีเพื่อนผู้ชายเยอะเลยทีเดียว
ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านเนื้อย่างแห่งหนึ่ง
จังหวัดนครราชศรีมา หลานสาวก็จะแบบนี้แหละ
กลับบ้านดึกเป็นประจำวันเกิดเหตุหลังเลิกงาน
หลานสาวได้ไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนผู้ชายที่ผับแห่งหนึ่ง
ซึ่งอยู่ใกล้กับที่ทำงานแต่กลุ่มเพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ย
เกิดไปเขม่นกับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งทำให้วัยรุ่นอีกฝ่าย
เดินเข้ามาถามเลยนะว่ามองหน้าทำไมแต่กลุ่มเพื่อนหลานสาวเนี่ย
เห็นว่าแหมท่าไม่ดีแล้วโดนถามแบบนี้ก็เลยรีบออกมาจากร้าน
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามออกมากะว่าจะกลับบ้าน
หลานสาวกับเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาได้สักพัก ถูกกลุ่มวัยรุ่นที่ตอนแรกมาถามว่า
มองหน้าทำไมแหละขับรถยนต์ขับรถเก๋งมาค่ะ
รถเก๋งสีดำเมื่อสักครู่ตามมาไล่ล่ากะว่าจะทำร้าย
ตอนแรกใช้ปืนยิงใส่แต่ว่าเคราะห์ดีมาก
กระสุนมันแค่เฉียดเฉียดแขนของเพื่อนไป
แล้วก็มีร่องรอยกระสุนด้วยนะคะพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถมอเตอร์ไซค์ที่ซ้อนสามกันมาเนี่ยมันเสียหลักไปพุ่งชนเข้ากับรถกระบะคันที่จอดอยู่เนี่ยนะคะ
อยู่ริมถนนจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุไม่พอค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มคู่อริมากระทืบซ้ำแบบนี้ฟังเสียงคุณป้าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บกันหน่อยค่ะ
มีเรื่องยังไง เขาก็เลยไม่พูดอะไรเขาก็เลยกลับกัน กลับกันอยู่ ทีนี้ก็คงจะขี่รถตาม ประมาณนั้นแหละค่ะ

เพราะว่าหลานสาวถึงว่าจะเป็นธอมนะ

แต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นยังตามมารุมทำร้าย

ส่วนตำรวจเองค่ะได้มีการนำคลิปเป็นภาพ

มาตรวจสอบพร้อมกับเรียกเพื่อนผู้บาดเจ็บ

แล้วเดี๋ยวจะหาเบาะแสกลุ่มผู้ก่อเหตุเพิ่มเติม
คาดว่าไม่นานจะสามารถจับกลุ่มคน